ไปที่สงขลาครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคนร้ายนะครับเข้าไปชิงทรัพย์ร้านทองกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะฮะ
ทำทีมามุกเดิมอะขอดูสร้อยนะครับแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้ครับ
กระเป๋าคาดอกสีดำนะครับก่อเหตุที่ร้านทองห้างทองกฎชพร
โกแปดบนถนนรัฐกาลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็วิ่งหนีออกจากร้านไปขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ที่
จอดไว้ปากซอยสองถนนรัฐกาลหนีไปท้ายซอยครับคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนี่
วิ่งจู๊ดไปแล้ววิ่งจู๊ดไปแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หัดใหญ่นะฮะตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบว่าคนร้ายได้สร้อยข้อมือหนักหนึ่งสลึงไปเส้นหนึ่งสร้อยข้อมือ
สลึงอีกเส้นหนึ่งแล้วก็มีอีกครึ่งเส้นด้วยเพราะว่ากระชากขาดไปเจ้าของร้าน
กับลูกน้องรวมสี่คนปลอดภัยดีครับเจ้าของบอกเจ้าของร้านบอกว่าเตรียมจะเปิด
ร้านนี่แหละคนร้ายก็ทำทีมาขอดูสร้อยข้อมือสองเส้นหนักหนึ่งสลึงเท่ากันสบโอกาส
ปั๊บก็ชิงไปแต่นะฮะได้ไปหนึ่งเส้นกับอีกครึ่งเส้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการกระชาก
สร้อยยื้อกันเอาไว้ ตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วคล้ายคล้ายใครครับ
คล้ายลูกค้าเก่าคนหนึ่งที่เคยมาซื้อทองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานแล้ว
ลายนิ้วมือแฝงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อจะใช้มัดตัวคนร้ายนะครับ
ขณะที่ชุดสืบสวนก็ทำงานคู่กันหาเบาะแสตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีฮะ